ให้ประชาชนเดินทางเข้าไปในโรงพยาบาลศิริราช โดยล่าสุดในขณะ
นี้ประชาชนพร้อมใจกันสวมชุดดำและถือพระบรมฉายาลักษณ์ของ

ยังไม่เปิดประตูบริเวณด้านถนนวังหลังให้กับประชาชน
โดยจะอนุญาตให้กับเฉพาะแพทย์และพยาบาล
และผู้ที่มีส่วนเกี่ยวข้องในโรงพยาบาลเข้าไปเพียงเท่านั้น

โดยมีทหารและตำรวจคอยตรวจสอบอย่างเข้มงวด
ขณะที่สภาพการจราจรบริเวณสี่แยกศิริราชตำรวจได้เปิดการจราจร
ช่วงเมื่อคืนที่ผ่านมาบริเวณสี่แยกอรุณอมรินทร์ทิศทางมุ่งหน้าบริเวณสี่แยกศิริราช
ให้กับประชาชนอย่างต่อเนื่อง ในเวลา เก้านาฬิ

มาในโรงพยาบาลศิริราชโปรดให้ความร่วมมือในการตรวจสอบ
ของทางเจ้าหน้าที่และไม่ควรเดินทางมาด้วยรถยนต์ส่วนตัว
เพราะจะทำให้เกิดปัญหาในเรื่องของสภาพการจราจรที่ติดขัด
เศรษฐาโสรินข่าวไทยรัฐทีวีรายงาน